เป็นลักษณะจะไปออกรายการรายการหนึ่งที่เขาเป็นเรื่องของสื่อเกี่ยวกับวิญญาณ
แล้วคนก็เลยโจมตีหนักว่า
มันไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปฟังคำอธิบายจากคุณแอนนากันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
เรื่องเนี้ยอนายอมรับเลยว่าอนนาพลาด
และนางต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามมาตลอด
แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลย
คือเราคิดน้อยไป
เราไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน
ก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป

โอ้นี่แหละค่ะเขาบอกเลยว่าคิดน้อยไป

คืออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากมีกระแสโจมตีเธอเยอะแยะมากมายนะคะ
ที่มีคลิปตัวอย่างจากรายการ

ตัวเธอเองกับฮิปโปเนี่ยไปร่วมให้สัมภาษณ์
แล้วมันมีแบบไปทำพิธีเชิญวิญญาณคุณตังโม
พี่ปอให้มาปรากฏในรายการ
ตรงนี้แหละค่ะตรงนี้เลยสำคัญ
มันเลยเป็นจุดที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไป
เนื้อหาใจความคือเหมือนกับว่าคล้ายทุกคนถูกโจมตีว่า
ไปหากินกับดวงวิญญาณของเพื่อนที่ตายไปแล้วเหรอ
เออนะเรื่องนี้ตัวเองก็ออกมาบอกแล้วค่ะ
ก็ออกมาบอกแล้วแหละยอมรับผิดนะ
ยืนยันว่าไม่ได้หากินกับการเสียชีวิตของเพื่อนแน่แล้วก็ขอโทษนะคะ

ก็มีการวีดีโอคอร์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ยกมือไหว้ขอโทษแฟนคลับแตงโม
แล้วคนติดตามเธอกับคุณแอนนาด้วย
คิดน้อยไปจริงที่รับงานนี้
ยืนยันไม่ได้หิวแสงแต่อย่างใดไปฟังดูค่ะ
ขอโทษทุกๆคนขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนเลย
เพราะว่าด้วยความคิดน้อยด้วยข้อแรกเลยนะคะ
คิดน้อยจริงๆกับสิ่งที่เราได้ไปออกรายการนะคะ
เพราะอย่างที่เราก็รู้อยู่เต็มอกอะเนาะว่า
โมนับถือศาสนาคริสต์แล้วเขาก็เป็นคนไม่ค่อยไม่ได้เชื่อเรื่อง
เรื่องเรื่องแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่ณตอนนั้นด้วยค่ะด้วยความคิดน้อย
ด้วยอาการคิดถึงเพื่อนต่างๆอะค่ะอยากพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ออกไปโดยไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะฮะ
เธอก็ออกมาขอโทษแบบนี้แหละค่ะเหมือนคุณแอนนานะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ไม่ได้ไปร่วมงานอุปสมบทของคุณอาตอมนะคะ

ก็ตั้งใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของเพื่อนรักเนี่ย

ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองทำงานหนักแล้วก็นอนดึกสะสม
ทำให้วันงานเนี่ยก็ตื่นไปไม่ทันร่วมพิธี
ก็ไม่อยากจะให้มันมีดราม่าอะไรนะคะ
ส่วนมีประเด็นเรื่องของการซื้อรถตู้มือสองด้วยนะเนี่ย
เป็นรถตู้ที่คุณแอนนาบอกว่าเตรียมที่จะบริจาคให้กับมูลนิธิกู้ภัย
เอาจริงมันเป็นความต้องการของเพื่อนสนิททุกคนนั่นแหละ
ก็ใช้ทุนทรัพย์ที่มีกันเนี่ยนะคะ
ที่ได้จากการออกงานทำงานออกรายการต่าง
กับเงินส่วนตัวของคุณเงินส่วนตัวของคุณแอนนาเอง
ก็ไปรวมเงินกันแล้วก็มาซื้อรถคันนี้แหละค่ะ

อยากจะสกรีนรูปของคุณตังโมเนี่ยติดเอาไว้ที่รถตู้ด้วยนะ อยากให้เหมือนได้แตงโมเนี่ยได้ไปช่วยเหลือคนอื่นๆค่ะ เป็นรถของโมเลย แล้วก็มอบให้กับเอ่อมูลนิธิ ต่างเอ่อที่เขายังขาดแคลนนะคะ แล้วก็ต้องการใช้รถ อันนี้อยู่ แต่ตอนนี้ก็เหมือนก็ต้องเป็นการคัดเลือก ค่ะ แสดงว่า เป็นเงิน ค่ะ
เงินที่ได้มาคือเป็นเงินที่คนมาร่วมทำบุญใช่ไหมคะ
เป็นเงินจากการที่เราได้ไปออกรายการต่างๆด้วยค่ะ
ที่ที่ ที่หนูกับพี่แอนนาแบบ อ๋อ
แล้วก็มีเงินคนแบบอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงพี่แอนนาเขาไม่ค่อยอยากรับอยู่แล้วค่ะ
เรื่องเรื่องเงินเงินที่จะมาช่วยเหลือนะครับ

ตั้งแต่การขายของก็ดีที่แกขายไลฟ์อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ

ตัวที่เราไปออกรายการมาก็จะมีค่าน้ำมันให้
เราก็จะเอาเงินตรงนี้สมทบกันไป

ก็เป็นเงินที่คุณแอนนาเนี่ยมันจะเป็นเงินส่วนตัวของคุณแอนนามากกว่า

จริงไลฟ์ขายของก็มีคนเอามาเป็นประเด็นนะ
เพราะคนก็มองว่าเอ๊ะมาไลฟ์ขายของเนี่ย
เหมือนกับหากินในการเสียชีวิตของคุณตังโมหรือเปล่า
แต่คุณแอนนาเขาออกมาบอกแล้วว่าจริงอันนี้
ไลฟ์ขายของมันเป็นอาชีพของเขาตั้งนานอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับบริจาคนะเรื่องของรถตู้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ